ลูกชายเนี่ยคืออยากที่จะทดแทนพระคุณพ่อแม่

เพราะว่าลูกอยากเข้ารับราชการตำรวจค่ะ
แล้วท้ายที่สุดลูกสามารถสอบติดยศได้
คนที่เขาต้องขอบคุณเลยคือพระในบ้าน
พ่อกับแม่แล้วพ่อกับแม่เป็นผู้พิการทั้งคู่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้ที่ลูกขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะ
นี่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ
แต่นี่เป็นน้ำตาของความดีใจ โอ้ย โอ้โหไม่ใช่แค่คนใน
คลิปมีน้ำตาตอนนี้เราสองคน น้ำตาไหลแล้ว ซึ้ง มากเลย อืม ใช่ เออ ถึงแม้ว่าจะเป็นช็อตสั้นๆเนาะ แต่มันแบบ มันทัชอารมณ์มันแบบมันโดนจริงนะคุณ ผู้ชม่ เออ ยังไงคุณทัศนัยอ่านต่อได้ไหม ฮะใช อะยังไงดีผม
กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่เขาเขามองไม่เห็นใช่ไหมคุณ
คือเป็นผู้พิการค่ะเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยลิ้นไก่สั้น
พูดไม่ค่อยชัดร่างกายก็ไม่แข็งแรง
คุณแม่ก็เป็นผู้พิการทางสายตา
แล้วคลิปนี้เหมือนกับลูกชายจะขอบคุณพ่อแม่แหละ
ช่วยสั่งสอนช่วยเลี้ยงดู
จนทำให้ผมติดยศรับราชการเป็นตำรวจได้ แต่สำหรับ
ก็เลยมาสวมกอดพ่อแม่นี่ก้มแล้ว
แล้วก็กราบเท้าพ่อแม่นะคะ

ต้นเดชทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้แล้วนะครับ

คนเข้าไปชมคลิปนี้เยอะมากจริงคุณผู้ชม
ที่เขาร้องเพลงเมื่อกี้มัน เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันอะไรอย่างนี้ ใช่
คือเนื้อความเนอะความหมายมันแบบ

สิบตำรวจตรีทิวทัศน์โลตุรัสหรือว่าต้นเดช
เป็นตำรวจกองบังคับการควบคุมฝูงชนนะคะ
เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลย
บอกว่าเป็นความรู้สึกที่ คือครอบครัวก็อยากให้ผมอะ

ผมก็พยายามทำความฝันให้กับพ่อแม่อุปสรรคมันเยอะ

ไม่ได้มีเงินมีทองเหมือนชาวบ้านเขา
แล้วอย่างหนึ่งพ่อผมก็พิการ
แม่ก็พิการพ่อลิ้นไก่สั้น
แต่ทั้งคู่นะพ่อแม่นะ

นวดแผนโบราณนี่แหละคุณ
หาตังค์มาเ ก็บเล็กผสม น้อยโอเค เดี๋ยววันนี้แม่จะทำ

ก็มันเป็นความรู้สึกที่

มาทำตามความฝันให้กับคุณพ่อ แล้ว ในระระหว่างหนึ่งปีหกเดือน อือฮึครับ
มันก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะครับ
เงินเราก็ไม่ค่อยมีเราไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขา
แต่คุณพ่อก็หามาให้ผมจนได้เรา เกิดมาครั้งนึง

ครับ ให้กับใครที่กำลังท้อ แล้วเขาก็ขอบคุณด้วยนะ นี่ยอดวิวใน ติ๊กต็อก นี่เยอะมากนะ จะเป็นล้านวิวอยู่แล้วอะ
แค่นี้ก็คือคุณพ่อคุณแม่แบบชื่นใจแบบไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกยังไงแล้วเนี่ยเมื่อกี้เช็ดน้ำตาเกือบไม่ทันเลย